กฎหมายระบุว่าพักการเมืองอาจมีรายได้เจ็ดช่องทางคือ
หนึ่ง เงินทุนประเดิม ซึ่งทุนประเดิมแต่ละพรรคจะมีไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ซึ่งผู้ร่วมก่อตั้งพักร่วมกันจ่าย
เงินค่าธรรมเนียมและค่าบำรุงพักของสมาชิก
เงินที่ได้จากการจำหน่ายสินค้าหรือบริการ
เช่น ขายร่ม ขายเสื้อ
เงินจากการจัดกิจกรรมระดมทุนเช่นขายโต๊ะจีนหนึ่งล้านบาทแล้วแต่ความสามารถและบารมีพักค่ะ
การรับบริจาคจากบุคคลหรือนิติบุคคลสามารถนำไปหักเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้
หอบเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาพักการเมือง
และช่องทางที่ เจ็ด ดอกผลและรายได้ที่เกิดจากเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดของพรรค
ทั้งนี้รายได้ของพักต้องนำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งของพักและบริหารงานในพักเท่านั้น
และทุกๆเดือนพรรคการเมืองต้องประกาศรายชื่อผู้บริจาคเงินหรือแสดงทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
รวมถึงเปิดเผยค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทราบด้วย
หลังมีกฎหมายเลือกตั้งสสผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ใดได้รับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่ารวมกันแล้วเกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน
ต้องแจ้งให้คณะกรรมการทราบภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ได้รับบริจาคหากฝ่าฝืน
ต้องระวังโทษจำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับ
รวมถึงยังต้องถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งหรือตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือกระทั่งถูกยุบพรรคอีกด้วย